คุณผู้ชมค่ะไทยรัฐนัดคุยวันนี้ เรามาพูดคุยกันกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง กันคุณโย่งอาร์มแชร์แล้วก็คุณก้อยนั่นเองค่ะ ค่ะ อืม
ปีคุณผู้ชมค่ะเก้าปีจริงกับการรอคอยครั้งนี้มันสำเร็จแล้วนั่นเองนะคะ
ใครอยากรู้ว่าพี่ก้อยพี่โย่งเนี่ยตื่นเต้นกันขนาดไหนแล้วพยายามอย่างหนักขนาดไหนนะตามไปได้เลย
คุณนัททีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราจัดมาให้กับไทยรัฐนัดคุยค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับนัดในช่วงไทยรัฐนัดคุยนะครับ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราเชื่อว่าหลายคนหยุดอยู่บ้านตอนนี้ก็อยากดูดาราหลาย ๆ คนนะครับ
วันนี้เชื่อว่ามีคนหนึ่งที่เราทุกคนคิดถึงมากๆเลยกับเจ้าของข่าวดีในรอบ เก้า ปี พี่ก้อยกับพี่โย่งกับลูกคนแรกนะครับ
วันนี้บันเทิงไทยรัฐนัดคุยของเราก็เลยติดต่อไปหาพี่โย่งครับวิดีโอคอลไปเลย ไปพูดคุยกับเขาถึงความรู้สึกกันนะครับ

ยินดีกับพี่โย่งพี่ก้อยด้วยเนอะ
แบบว่า รอมานาน มากๆ เลยครับ ขอบคุณมากเลย ครับ ขอบคุณมาก ครับขอบคุณมาก
อยากให้พูดถึงความรู้สึกหน่อย เก้า ปีที่รอคอยกับลูกคนแรก มันเป็นความรู้สึกที่แบบตื่นเต้นหรือว่าดีใจขนาดไหนครับ
แบบดีใจมากดีใจแบบสุดๆ โคตรๆของความดีใจคือก่อนหน้านี้บอกก่อนว่าผมกับก้อยเนี่ยใช้วิธีธรรมชาติไม่ได้ก็เลยต้องให้คุณหมอช่วยนะครับ อืม
แล้วก็เราอะพยายามกันมาหลายครั้งมากเลย เราแต่งงานกันมาเก้าปีใช่ไหม แล้วเราก็เลยพยายามกันมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยตั้งแต่วันแรกเลย คุยกันว่าโอเค เราอยากมีลูกมากอืม
ก็เลยเริ่มปรึกษาคุณหมอ แต่ตอนแรกเนี่ยด้วยความที่เอาตรงนะ ยังคือด้วยความที่ผมอะ
ก็เขาเรียกว่าเป็นเป็นวิธีแบบ เรายังไม่ได้เข้าใจวิธีแบบนี้ไงเรารู้สึกว่าเออ
การมีน้องมีอะไรเงี้ยต้องเป็นธรรมชาติเท่านั้นอะไรเงี้ยครับ ก็ ลองปรึกษาคุณหมอ ค่ะ
ดูคุณหมอก็เริ่มกระบวนการนู่นนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ยครั้งแรกก็
อะท้อแบบท้อ มากเลย ร้องไห้ร้องห่มอะไรอย่างเงี้ยครับ คืออืม อืมมีร้องไห้ด้วยเหรอ
คือโอ้ร้องไห้เลยเราเราอยากมีมากไงแล้วแบบเหมือนเราแบบ
เสียใจอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะเราก็เลยไหวไหมจะเอาอีกไหมจะสู้อีกไหมอะไรเงี้ยเราก็คุยกันว่าโอเคงั้นเราพยายามอีกหน่อย
คราวนี้เขาก็จัดโครงการให้เราแบบโอ้อย่างดีมากเลย แล้วก็ปรากฏว่าครั้งแรก เรามีตัวอ่อนแล้ว
ลุยเลยช่วงกุมภาช่วงกุมภาที่ผ่านมาลุยเลยทีนี้เนี่ยก็ พอ
ช่วงที่ต้องฝังตัวอ่อนก็อย่างที่บอกเกริ่นไปว่า
มันต้องมีการลุ้น เพราะว่าใครที่คุณแม่หลาย ๆ ท่านที่เคยฝังตัวอ่อน
จะรู้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องระวัดระมัดระวังมาก สุด อ่าอ่า อ่าอ่า
ต้องดูแลอย่างดีหลายๆคนอาจจะแบบไม่ไปไหนเลยด้วยซ้ำ
คือผมก็เลยความเครียดมันก็เลยตกที่ผม
แล้วก็ด้วยความเครียดเรื่องต้องดูแลด้วยหนึ่ง

วันที่ประกาศผลเนี่ยก็คือสิบวันหลังจากนั้น

โอ้โหแบบตอนนั้นแบบ ไม่รู้ไม่รู้จะพูดความรู้สึกยังไงครับ
ร้องไห้เหมือนเด็กเลยร้องแบบโอ้ดีใจมากแล้วก็กอดกัน

แล้วก็พลาดไม่ได้เลยอะ ต้องต้องได้เท่านั้น อืม
จริงๆรู้แล้วว่าพี่โย่งเนี่ยพยายามกันมาหลายครั้ง
แต่ว่าครั้งนี้มันเป็นมายังไงถึงแบบทำสำเร็จจนได้ครับพี่

คือผมไม่รู้ว่าจำนวนครั้งก็ต้องนับยังไง
แต่ว่าคือรวมๆกระบวนการประมาณ ห้า ปี
แล้วก็ฉีดยาเอ่อ กระตุ้นไข่คุณก้อยเนี่ยคือเยอะมากเป็นร้อยเกือบร้อยเข็มครับ คือเหนื่อยเลยอะเหนื่อยเหนื่อยมากแล้วก็คือโชคดีที่ อืม
ตอนแรกๆก็คือยังไม่มีโควิดเราก็ยังเข้าออกโรงพยาบาลได้อะไรเงี้ย
แต่พอช่วงโควิดก็ก็เกิดเลยเลยมีความเครียดเพิ่มขึ้นนิดหน่อย เหมือน
วิธีการทำลักษณะแบบเนี้ยพี่แบบพึ่งต้องพึ่งหมอพึ่งอะไรเงี้ย
พี่ก้อยเจ็บมากไหมแบบความรู้สึกตรงนั้น
ในการที่เราเห็นภรรยาของเราต้องแบบอยู่กับขั้นตอนต่างๆตลอดมาอย่างเงี้ยพี่
จริงเนี่ยคือความเหนื่อยผมว่าผมว่ามีมากกว่าวิธีธรรมชาติแน่นอน
เพราะว่าหนึ่งเราต้อง ไปปรึกษาคุณหมอหลายขั้นตอนมากมากมากมากมากเลย อืม
ที่แบบดูแลดีมากดูแลดีมากจริงๆแล้วก็ คือคือ โอ้โหแบบไม่รู้จะพูดยังไง
มันดีใจอะครับมันดีใจมาก แล้วแล้วคือสงสารก้อยมาก ช่วงช่วงที่
เพราะว่าอย่างที่บอกคือขั้นตอนพวกนี้คือต้องใช้ความอดทนสูงมากนะครับ
เพราะอย่างฉีดยาเนี่ยคือทุกวันนะฮะทุกวัน
แล้วก็ไม่ใช่วันละครั้งนะครับ คือบางทีเข็มหนึ่งต้องแบบ อืม
โอ้วันหนึ่งต้องแบบสองรอบสามรอบอะไรเงี้ย
แล้วแล้วเข็มหนึ่งครั้งหนึ่งก็ไม่ใช่แค่เข็มเดียวบางทีต้องสองเข็มสามเข็มอย่างเงี้ย
คือผมต้องผมผมขนาดผมเป็นคนฉีดเองอะผมรู้สึกแบบโอ้โหมันเหนื่อย
แล้วเขาต้องเจ็บด้วยต้อง รับภาวะฮอร์โมนที่เพิ่มขึ้นด้วยต้องแบบ
คือผู้หญิงอะเนาะพอพอฉีดฮอร์โมนเนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่าน้ำหนักที่มัน แปรปรวนใช่ไหมครับ
สารเขาเวลาเขาแบบอ้วนขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ self เลย
เราก็ต้องพยายามบอกว่าเฮ้ยโอเคนะโอเคนะสวยอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เชื่อว่าในรอบ เก้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย
พี่โย่งกับพี่ก้อยพยายามกันมาอย่างหนักมากๆเลย
ผิดพลาดกันหลายครั้ง ไม่ประสบความสำเร็จหลายครั้ง
ให้กำลังใจยังไงพี่มีท้อไหมบีบมือกันยังไง
ถึงแบบเออจะแบบกว่าจะ สำเร็จใน ไม่คือ
คือมัน มีช่วงที่เราท้อนะ แต่ ว่าคือเรารู้ ครั้งไหมครับพี่อืม
คือข้อดีของผมกับก้อยอย่างหนึ่งคือเรา
เรามีความหวังเสมอครับ ไม่ว่าจะจะอยู่ในในช่วงไหนอะไรเงี้ย
เราเราจะมีหาทางออกดีๆให้กับ ให้กับเราสองคนเสมออืมอืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราให้กำลังใจซึ่งกันและกันตลอดเวลา
เราบอกรักกันบ่อยๆเรากอดกัน บ่อยๆนะครับ ไม่ อ่า อืม
ไม่ใช่แค่ในช่วงที่เรากำลังกำลังจะมีน้องนะ
แต่ก่อนหน้านี้ไม่ว่าเรื่องอะไรเราก็จะทำแบบนี้กันเสมอ
มันก็เลยพอมันมีเรื่องที่เราต้องต้องพยายามด้วยกันเนี่ย
เราก็เลย เขาเรียกว่าอะไร
มีกำลังใจสะสมกันมาเต็มเปี่ยมครับ
ว่าโอเคเราจะต้องสู้ด้วยกันเราจะต้องพยายามไปด้วยกัน
แล้วเราจะต้องสำเร็จด้วยกันใช่ครับ
หลายคนเนี่ยจะเห็นพี่โย่งในแบบไลฟ์สไตล์ของพี่โย่งนะ
แบบเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเป็นคนอบอุ่น
หลายคนก็จะบอกว่าพี่โย่งต้องเป็นคุณพ่อที่น่ารักมากๆเลย

เคยคิดไหมว่าแบบจะเป็นคุณพ่อในเวอร์ชั่นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เคยคิดไหมเคยคิดครับเคยคิด บอกว่า เออ
คือเอาตรงๆนะผมผมเคยคิดแต่ผมมากลัว
ผมยังผมกลัวแล้วก็กังวลว่า
เอ๊ะคิดอยู่เสมอว่าเอ๊ะเราเราดีพอที่จะ ดูแลใครสักคน
อืม ไม่จริง
ให้เขารู้จักโลกใบนี้แบบดีพอหรือยังอะไรเงี้ยเราเรา
เราจะเป็นคนนั้นได้ดีไหมเราจะดูแลเขาได้ดีไหม
คือกังวลมาก คือมันก็เลยบางทีมันอาจจะแบบว่า
เคยคุยคุณก้อยว่าเอ๊ะหรืออาจจะเป็นคุณพ่อที่ เครียด
หวงลูกไหมหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็พยายามจะสบายๆครับ คือยึดหลักว่า relax ผ่อนคลายจ้ะ อืม
อยู่ได้ด้วยความรักอยู่ได้ด้วยกำลังใจความเข้าใจกัน
ก็จะทำให้มันเกิดสิ่งดีๆขึ้นมา
ซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะเป็น คุณพ่อที่โอเคนะน่าจะเข้าใจ
หลายคนในโซเชียลเลยหลังจากที่พี่โย่งประกาศไป

หลายคนบอกว่ามันเป็นเรื่องของทฤษฎีลูกอิจฉาหรือเปล่า
เก็บน้องมาเลี้ยงเราก็เลยแบบจึงประสบความสำเร็จเรื่องลูกอะไร

อุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ เพิ่งเพิ่งมีคนมาเล่าให้ฟัง เออ
ก็เพิ่งรู้สึกว่าเออหรือจริงนะหรือแบบ
ตัวเล็กก็จะอิจฉาแบบส้มหยุดอะไรอย่างงี้มั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็อุ้ยก็ก็ดีนะ
หลายๆคนเนี่ยเขามาคุยเข้ามาคุยในเพจผมใน ไอ จี เลย
บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยว หาแมวหาหมามาเลี้ยงบ้าง
อะไรเงี้ย น่าจะท้องอะไรเงี้ย ก็ก็ก็น่า รักดี เออ เชื่อแต่เราก็ไม่ถึงกับเชื่อหรือไม่เชื่อ
แต่ก็คิดว่าเออมันก็เป็นเรื่องที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
พี่โย่งแบบมีมูเตรูอะไรบ้างไหม
ขอพรอะไรอย่างเงี้ยกับครั้งนี้อย่างเงี้ย

อย่างที่บอกรู้สึกดีมากเลยมาทุกสายเลยทั้ง ทางการแพทย์แผนไทยแผนจีน อืม
ทางพุทธทางพระทางผีทาง โอ้โหมาทุกมาทุกอย่างครับ
มาทุกศาสตร์ทุกแขนงทุกศิลป์ทุกวิทย์มาหมดเลย
แล้วแล้วเชื่อไหมผมผมอ่านหมดเลยนะแล้วผมก็อะไรที่มันไม่ได้ไม่ได้บอกว่า
ดูต้องลำบากลำบนอะไรมากก็ทำนะ อืมอืม ก็ก็ลองดูอะ
นึกออกไหมฮะก็ สนุกดีนะอันนี้ต้องขอบคุณคนที่แนะนำนะครับ จ้ะ
เพราะว่ามันคือการทำแล้วสบายใจ มันคือการแบบคือไม่ได้บอกให้เชื่อหรือไม่เชื่ออะไรเงี้ยนะคือผมอืม
คือผมก็ไม่ได้ถนัดเรื่อง มูหรือว่า อะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับมูเตลูมาก อืม
ผมผมเป็นคนแบบธรรมชาติผมเป็นคนแบบ วิทยาศาสตร์มากๆด้วยซ้
แต่ว่าพอมีคนแนะนำมาผมมองว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องน่ารักอะ
เป็นเรื่องที่เขาอยากแนะนำเป็นความปรารถนาดีและผมก็พร้อมที่จะรับไว้อย่างเงี้ยครับ
เพศลูกจ้ะบอกได้หรือยังหรือว่าเตรียมแผนยังไงเอาไว้
อันนี้อันนี้อันนี้เนี่ย อุบไว้ก่อน เซอร์ไพรส์ไหมอ่า อันนี้อุบไว้ให้ตื่นเต้น
นิดหนึ่งเพราะว่า มีคนถามเยอะเหมือนกัน ก็ อยากให้ลองเดากันไปก่อน อืม
เราเราจะเฉลยตอนไหนแบบห้าเดือนหรือว่าก่อนจะคลอดเลย อะไรเงี้ยได้อ๋อ
เร็วนี้แน่นอน เร็วๆ นี้แน่นอน ที่ตอนนี้ กำลังทำ เห่อมากเลยเห่อเห่อขนาดแบบ อืม อืมแต่ เราแต่ แต่รู้แล้วเราสอง คนรู้แล้ว
ใหม่อยู่ เออเออพี่ก้อย
ตื่นเต้นไหมจากบทบาทภรรยาที่น่ารักต่อไปจะต้องเป็นคุณแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย

ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากเพราะว่าคือรอมานานนะครับ
รอมานานมากแล้วคือก้อยเนี่ยเขาก็

แล้วก็คิดว่าตอนที่เป็นคุณแม่จะทำอะไร
ตอนท้องจะทำอะไรตอนคลอดออกแล้วจะทำ
อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วจะแต่งตัวให้ลูกยังไง
ครูก้อยนี่เขานี่เขามีเสื้อผ้า อยากจะบอกว่าอืม
อันนี้เป็นเรื่องที่ผมแบบ ชอบมากเลย
ก็คือเป็นเป็นชุด ที่ผมจัดเสื้อผ้าแล้วผมไปเจอ
ก้อยเขาแอบซื้อเสื้อให้ลูกไว้นานมากแล้วก่อนแต่งงานอีก
แล้วรู้เพศ เหรอ หรือหรือ เดาเดา แล้วผมเห็นแล้วแบบอุ้ยตัว เอง
นี่ทำไมเสื้อตัวเองเล็กจังวะเสื้อหมามัน อ๋อแอ
ซื้อไว้ให้ลูกอะไรเงี้ยครับ น่ารักมากเลย เป็นเป็นอะไรที่ผมแบบอืมดีแล้วก็ คือก้อยอะเขาบอกว่าเขาเคยบอกกับแฟนคลับเขาไว้บอกว่าแฟนคลับก็ชอบมาถามว่าเนี่ยเมื่อไหร่ เออเออ เออ
ครั้งตอนที่ท้องเท่านั้นเนี่ยแล้วคนก็
เต็มเลย นะครับ แต่ว่า คอนเทนต์เต็มเลยตอนนี้ ให้พี่โย่งขอบคุณสักหน่อยเนาะกับกำลังใจต้องบอกว่ากองเชียร์ของคู่พี่เนี่ยเยอะมากๆจริงๆเก้าปีที่ผ่านมากับลูกคนแรกอยากจะบอกอะไรกับทุกๆ
ขอโทษนะจะพยายามแบบคุณทุกคนแล้วก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆทุกคนในวงการ นะครับเพื่อนๆพี่ๆนักแสดงผู้กำกับผู้จัดที่ให้กำลังใจทุกคนพี่ๆนักข่าวด้วยนะ ครับอืม อืมอืม
ทุกคนเลยน้องนัทด้วยขอบคุณมากตรงนั้นเราอยู่ในเหตุการณ์
มูเตลูด้วยกัน ไหว้พระด้วย โอ้สุดยอดเลย
ต้องรับขวัญหลานแล้วมั้งเนี่ย
เมื่อไหร่ก็ อยากจะบอกว่าไม่อันนั้นไม่ได้ไม่ใช่คำถามกดดันเลยนะ
ไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าเป็นกฎการกดดันเรานะเป็นการ ให้กำลังใจให้เรามีความหวังใน
อยากจะบอกว่า เนี่ยแหละ พอสำเร็จมาเนี่ยเราเราเราก็นึกถึงแบบกำลังใจ ที่ทุกคนให้มาแบบ อืม
แล้วเราก็ยิ่งยิ่งดีใจขึ้นอีกยิ่งแบบตื้นตันมากเลย
แล้วก็ก็อยากจะบอกว่า จะดูแล คุณก้อยให้ดีนะครับ
แล้วก็จะดูแลลูกคนแรก
สำหรับวันเติมใจราชาธิก็ยินดีขอยินดีกว่าพวกกับพี่ก้อยอีกครั้งนะครับก็ขอบคุณอย่างด้วยนะครับที่ให้ว่าลักษณ์มาพูดคุยกับ

ต้องขอยินดีกับพี่โย่งกับพี่ก้อยอีกครั้งนะครับ
ก็ขอบคุณพี่โย่งด้วยนะครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับไทยรัฐนัดคุยในวันนี้นะครับ
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรากลับไปพบกับพี่ผู้ประกาศในสตูดิโอกันก่อนครับ
ขอบคุณคุณนัทบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
คุณผู้ชมติดตามกันได้ตลอดนะกับช่วงไทยรัฐนัดคุยของเรา
นะคะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อว่าเพศลูกตกลงจะเป็นน้องผู้หญิงหรือน้องผู้ชายดี